มีอาการแบบนี้ เหมือนเหมือนร่างทรงเหมือนองค์ลงอะ ไม่ต้องห่วงแม่หนูไม่ต้องห่วงแม่ พี่ตาจะดูแลแม่ให้

สาวชาวเมียนมาเสื้อแดงดำเนี่ยโผล่เข้าไปกอดแม่ของนายอาร์ต
แม่ของผู้เสียชีวิตนะคุณผู้ชมฮะ
นี่เกิดขึ้นในงานชาปนกิจเลยนะ
แล้วคุณแม่ก็กอดไว้เพราะเข้าใจว่า
วิญญาณของลูกชายก็คือวิญญาณของอาร์ตเนี่ย
แฝงร่างผู้หญิงคนนี้ไว้ครับ
ในอาร์ตผู้เสียชีวิตชื่อจริงคือรัฐพลเชนชาญอายุสามสิบสองปี
โดนในตูนนัดวัยวัฒน์
ลูกชายในทหารอุ้มฆ่าไปเมื่อยี่สิบสองสิงหาคม
แล้วเอาร่างของอาร์ตไปหมกไว้ในป่าละม้อ

จนมีชาวบ้านไปพบศพของในอาร์ตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
แล้วตามความเชื่อของชาวบ้านคุณผู้ชมพอเป็นแบบนี้
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นการตายโหงหรือว่าเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับ
เขาจะไม่เก็บศพผู้เสียชีวิตไว้นาน

ขณะนำศพในอาร์ตเวียนรอบเมนสามรอบ
โอ้โหคุณผู้ชมทั้งลมทั้งฝนมาอย่างหนักเลยนะ
เนี่ย ครับ ขณะลำเลียงร่างอยู่ก็ต้องนำโลงศพหลบฝนเลย
ทำพิธีต่อไม่ได้ พักใหญ่ๆฝนก็หยุดครับ
จึงเริ่มทำพิธีนำโลงเข้าเตาเผา
หลังจากชาวบ้านเดินลงจากเมนก็จะแยกย้ายกันกลับจู่
ก็ปรากฏภาพเมื่อสักครู่ที่เราเปิดเป็นชาวเมียนมา
เป็นลมล้มพับก่อนจะลุกขึ้นมามองตาขวางร้องไห้
วิ่งเข้าไปกอดแม่ของนายอาร์ตผู้เสียชีวิตครับ
ญาติญาติพยายามถามหญิงชาวเมียนมาคนนั้นว่าอาร์ตใช่ไหมนั่นอาร์ตใช่ไหม เธอพยักหน้าด้วยนะ กอดแม่ของ อืม อืม
ร์ตไว้แน่นเลยครับ สิ่งที่สาวชาวเมียนมาพูดกับแม่ของในอาร์ตก็คือผมไม่ได้อยู่กับแม่แล้วแม่ไม่ต้องห่วงผมนะ ผมขอโทษมาแล้วมันไม่ยอม แล้วแม่ของนายอาร์ตก็คือนางชนทิชาแม่ชนทิชาเนี่ยร้องไห้กอดหญิงชาวเมียนมาเอาไว้พูดว่าไม่ต้องห่วงแม่นะอืม ลูก ก่อนที่ชาวเมียนมาจะ
พูดประโยคสุดท้ายนะว่า ผมไปแล้วนะแม่ แล้วสาวชาวเมียนมาล้มหมดสติไปเลยครับ ผ่านไปห้านาทีหญิงชาวเมียนมาฟื้นขึ้นมา
จำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยคนอื่นก็เอาน้ำให้กินก่อน เธอจำอะไรไม่ได้เลยครับ
เธอบอกว่ากำลังเดินกลับแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งวูบผ่านตัวไป หลังจากนั้นไม่รู้สึกตัวอีกเลย ค่ะ
เธอเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกับอาร์ตล่ะเป็นเพื่อนที่ทำงานกับอาร์ต แต่ที่น่าแปลกใจคือเธอไม่เคยเห็นแม่อาร์ตมาก่อนนะ
แต่จู่โผล่เข้ากอดถูกตัวซะด้วย ส่วนแม่ชนทิชาแม่ของอาร์ตเชื่อว่าลูกชายเนี่ย
ใช้ร่างชาวเมียนมาคนนี้มาเป็นสื่อกลางมา บอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย ค่ะ
คาดว่าลูกชายก็คืออาร์ตเนี่ยน่าจะห่วงแม่มากแหละเพราะเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยครับ
ตอนนี้คุณแม่ชนทิชาอยากจะบอกลูกว่าอาร์ตแม่อยู่ได้นะ อโหสิกรรมให้ทุกอย่าง
โหสิกรรมไปถึงในตูนคนที่ฆ่าลูกอาร์ตด้วยเพราะไม่อยากให้ลูกเนี่ยมีอะไรติดค้างกัน ค่ะ
แล้วในตูนว่ายังไงในตูนเป็นยังไงบ้างในตูนผู้ต้องหาที่อุ้มในอาร์ตไปยิงทิ้ง
เพราะว่าเรื่องทวงเงินเนี่ย ตำรวจก็นำตัวตูนขึ้นไปขอสารอนุมัติฝากขังครับ
นี่จังหวะนี้คุณผู้ชมฮะ เจ้าตัวขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ได้มาจากพ่อที่เป็นทหารครับเอามาให้
จะได้ไว้สวดระหว่างอยู่ในเรือนจำ

นี่ก็ถือหนังสือสวดมนต์ไว้ด้วย
แววตาเห็นนักข่าวบอกว่าหม่นหมองเลยนะ
ลักษณะเหมือนสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำไปครับ